ครอบครัวนี้นะครับครอบครัวนี้ก็อยู่ด้วยกัน
พ่อแม่แล้วก็ลูกสาวอยู่กันสามคน
ปรากฏว่าถูกชายเพื่อนบ้านคุกคามนะฮะ
จอดรถจักรยานยนต์ตะโกนด่าทอท้าทาย
แล้วก็คุกคำต่างนานาโยนขวดโยนแก้วอะไรเข้ามานะครับ
แล้วก็ที่น่ากลัวใหญ่ก็คือผู้ชายคนนี้มักจะมา
ตอนที่ผู้นำครอบครัวของบ้านหลังนี้ไม่อยู่
คนเป็นพ่อไม่อยู่มีแต่ผู้หญิงคือแม่กับลูกสาว
คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ชัดเจน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหนึ่งก่อนนะฮะ
กูไหมมึงอะ
แหละครับผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ
แล้วก็ตะโกนด่าเลยคุณตะโกนท้าทายเดี่ยวกับกูไหม

อันนี้เป็นคำที่พูดไม่ได้เพราะเป็นคำหยาบคายเหลือเกินนะฮะ
นี่ครับภาพกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้

ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครสิทธิยาจังหวัดพระนครสิทธิยา
เนี่ยนะฮะก็จับภาพไว้ได้เลยนะครับ
ทีนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
เราก็ไปพูดคุยกับนายชาติสยามวัยภาคอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยพี่ชาติสยามก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
บอกว่าอยู่ที่บ้านนี้สามคน
มีตัวเขาเองมีภรรยาและมีลูกสาว
แล้วก็เมื่อสองวันก่อนผมก็มาเข้าเวรที่โรงพยาบาล
ประมาณสองทุ่มภรรยาโทรมาบอกว่า

ตะโกนโวยวายด่าทอแบบนี้
แล้วทีนี้เขากำลังทำงานอยู่

เขาบอกว่าโอ้โหตอนผมเข้าเวรอยู่แบบนี้
ผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงเมียและลูกที่บ้าน

เมียโทรมาบอกผมก็ดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลคุณ

เพื่อนบ้านมาตะโกนด่าทอ
แล้วอยู่ก็เหมือนจะมาคุกคาม
ชอบมาเวลาแบบนี้เวลาที่ผมไม่อยู่เวลาที่ผมออกมาทำงาน
นี่คือเขากำลังดูกล้องวงจรปิด ใช่นี่ฮะ

เขาเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ไงทำงานเป็นกะเป็นเวรนะฮะ
และทีนี้บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรก
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเพื่อนบ้านคนนี้
คว่างขวดเบียร์คว่างทะลุกระจกหน้าต่าง

จนมันมาทะลุกระจกหน้าต่างบ้านผม
เพราะว่าหน้าต่างมันเกือบติดกัน
และบางทีก็คว่างขวดอะไรมาบนหลังคา

ผมเคยไปพูดคุยกับแม่แล้วก็พี่สาวของผู้ชายคนนี้
แม่กับพี่สาวเขาคุยกับผมดีนะ
คุยกับผมดีขอโทษขอโพยผม
กับพี่สาวรู้ว่าครอบครัวผมไม่เคยไปทำอะไรให้ครอบครัวเขา
ฟังเสียงของพี่ชาติสยามหน่อยในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะ
ที่บ้านมีผู้หญิงกลางคืนเนี่ยผมทำงานออกดึก
กลัวก็กลัวเขาจะปีนข้ามกำแพงมา
ตอนนี้คือว่ามันเริ่มหนักขึ้นไงเมื่อก่อนก็คุยกันดีนะ
เมื่อก่อนคุยกันดีไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีราวกันเลย
คุยกันปกติทุกอย่าง
มาช่วงหลังเนี่ยเริ่มหนักขึ้นชักเริ่มแบบผมก็เริ่มจะทนไม่ไหวอะ
พี่ยืนยันว่าเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกับ
ไม่เคยไม่เคยแม้แต่นิดเดียว
กับแม่เขากับพี่สาวเขาคุยกันดีสนิทกันดี

ใช่ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า

คุณผู้ชมฮะนี่เราสัมภาษณ์พี่เขาไปเมื่อวานนะ
ตอนช่วงหัวค่ำปรากฏว่าหลังจากที่เราปล่อยตัว
พี่เขากลับบ้านพี่เขาไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่บ้านของเขาอีกจนเป็นคลิปที่สองและคลิปที่สาม
นี่คุณฮะพี่เขากลับไปถึงบ้านเจออะไรรู้ไหมฮะ
เจอผู้ชายคนนี้มาตะโกนด่าทอแบบนี้ดักอยู่หน้าบ้านเลย
เขียนว่านักเลงข้างบ้านเมายาพกมีดจะออกมาแทงนะครับ
แล้วคลิปนี้เขาไลฟ์แต่ดันไม่มีเสียงเพราะอะไร
ดันไปเปิดบลูทูธเข้าลำโพงที่บ้าน
นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่สองกับคลิปที่สาม

นี่คลิปที่สามถ่ายได้จากกล้องวงจรปิด
ตัวของพี่ชาติสยามทนไม่ไหว
บอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยเนี่ย

ท้ายที่สุดกลายเป็นคลิปนี้ให้ดูแล้วฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ

ทำอะไรมึงอะ แล้วกูทำอะไรมึงอะ
กูส่งนักข่าวแล้วเดี๋ยวมึงรู้เรื่อง เออ

เพราะว่าคนข้างบ้านก็ออกมาด่าทอท้าทายเขาแบบนี้

คราวนี้มาเจอเต็มกับตัวนะครับ
ผมก็เลยออกไปจะถามจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องเลย

อีกฝ่ายหนึ่งก็ตะโกนมาเอ้ามีอะไรกับกูหรือเปล่า
ฝั่งนี้ก็ตะโกนต่อไปแล้วกูทำอะไรให้มึง

ถียงกันไปมาจนภรรยาของพี่ชาติสยาม

เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องเกิดราว
และตัวของพี่ชาติสยามเขาก็เลยเอาเรื่องนี้
จะมาโพสต์ไว้เมื่อคืนนี้เองนะ

บอกว่าเจอจะปะทะคารมพกมีดออกมาด้วย

เดี๋ยวของกูเนี่ยถ้าเจอแล้วจะหงายท้องอะไรอย่างนี้
คนเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พี่ใจเย็นนะเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรแบบนี้นะครับ

พี่เขาพูดจาภัยร้อเรียบร้อยเลย
คือเป็นคนเรียบร้อยนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันนี้
ไปพูดคุยกับฝั่งเพื่อนบ้าน ค่ะ
ไม่ได้เจอตัวของผู้ชายที่ออกมาอารวาสนะ
ปลาข้าวปลาของหรือว่าตะโกนด่าหน้าบ้านเนี่ย

ใช่ค่ะเจอกับคุณแม่แม่ก็อายุเยอะแล้วนะ
ปีแล้วคุณแม่เครือวันเนี่ยนะคะ
แม่น่ะบอกกับนักข่าวแบบนี้
ลูกแม่ป่วยป่วยเป็นจิตเวท
แล้วก็เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
แต่ช่วงหลังขาดยา

แม่ห้ามลูกมาตลอดเลยอย่าไปก่อกวนเพื่อนบ้านนะแต่ลูกก็ต่อว่ากลับมาถามว่าตอนนี้แม่เครียดไหมแม่บอกว่าเครียดมากๆนะเพราะว่าเพื่อนบ้านฝั่งนั้นน่ะหมายถึงคุณชาติสยามเนี่ยนะครับ
เขาก็เป็นคนดีมีอะไรเนี่ย
เพื่อนบ้านนะก็เหมือนเป็นรั้วที่ดีเนาะ
อะไรก็พึ่งพาใส่กันมาตลอดเลย

เขามาคุยกับแม่นะหมายถึงคุณชาติสยามนะ

ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์รุนแรงขึ้นเนี่ย
เอาเลยไปแจ้งความดำเนินคดีเลย

คือจริงสองบ้านเขาคุยกันดีนะ

ที่อยู่ก็มีอาการแล้วไปหาเรื่องบ้านเขา

ลูกเคยรักษาอาการทางจิตมาก่อน ป่วยจิตเวช
แม่บอกด้วยเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เดี๋ยวสงสัยจะต้องคุยกับลูกสาวคนโตแล้วแหละ

แต่ทีนี้ถามพี่ชาติสยามอีกครั้งว่า

ชาติสยามบอกว่าคงไม่ไปแจ้งความหรอก
ไม่เอาเรื่องเอาราวนะฮะเพราะว่า

แต่ว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ